จุดเริ่มต้นของคดีนี้เกิดจากชาวบ้านพบศพนางสาววริศรากลิ่นจุ้ยหรือแอมอายุ ยี่สิบสอง ปีพนักงานร้านคาราโอเกะถูกฆ่าหันศพจนขาดเป็นสองท่อนยัดศพใส่ถังพลาสติกสีดำฝังดินแล้วเทปูนกลบไว้
ที่บ้านโนนสง่าอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
กลายเป็นปริศนาที่ตำรวจต้องค้นหาความจริงต่อไป ว่าใครคือฆาตกร
รอยสักบนแผ่นหลังเป็นภาษาอังกฤษ อ่านออกเสียงว่าอภิชยายันทูล
ซึ่งรอยสักที่ปรากฏเป็นชื่อของสาวหล่อคนหนึ่งที่ผู้ตายคบหาอยู่
ขณะที่ผู้ตายเพิ่งแต่งงานกับสามีช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
แต่ได้คบหากับสาวหล่อหลายคน ซึ่งการสอบสวนผู้ใกล้ชิดไม่พบพิรุธ
น้ำหนักของการสังหารถูกพุ่งเป้าไปที่เรื่องชู้สาว หึงหวง ฆ่าชิงทรัพย์
แต่ยังหาข้อสรุปไม่ได้ ตำรวจยังคงเดินหน้าสืบสวนจนได้พบเบาะแสใหม่
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง สืบสวนตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้าย
น่าจะใช้บรรทุกถังและอุปกรณ์ไปขุดดินฝังถังบรรจุศพเป็นเส้นทางไปไร่นา
แต่สามารถใช้เป็นทางลัดไปได้หลายอำเภอ ซึ่งผู้ที่ใช้เส้นทางนี้ต้องรู้จักพื้นที่เป็นอย่างดี
ตำรวจอีกชุดได้เบาะแสว่าผู้ตายมีกลุ่มเพื่อนที่ทำงานอาชีพเดียวกัน
ได้ชักชวนให้เข้าไปทำงานเป็นพนักงานต้อนรับและพนักงานร้านคาราโอเกะ
แต่หลังจากผู้ตายแต่งงานทั้งหมดก็แยกย้ายกันไป
เมื่อได้รายชื่อเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน จึงเริ่มสืบค้นหาผ่านการแชทและการโพสต์
ก็พบกลุ่มคนต้องสงสัยที่โพสต์ข้อความในลักษณะเชื่อมโยงกับคดีฆาตกรรม
ซึ่งตรงกับรถที่ปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดวันที่มารับผู้ตาย
ห่างจากหอพักประมาณหนึ่งร้อยเมตรสอบสวนพบว่าเป็นรถเช่าในจังหวัดขอนแก่น
ไม่นานศาลจังหวัดขอนแก่นได้อนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีฆ่าหันศพ
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและปิดบังซ่อนเร้นทำลายศพเป็นชายหนึ่งคนหญิงสามคน
นายวศินถูกจับที่สปป.ลาว อ้างอยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่า
หลังรับแอมขึ้นรถเปรี้ยวกระโดดออกมาจากเบาะด้านหลังแล้วลงมือทำร้ายร่างกายเธอจนสลบ
สิ่งที่สะกิดใจจนต้องฆ่า เพราะแอมขู่ว่าหากไม่ฆ่าให้ตายจะมาเอาคืน
เพราะกลัวความผิดบวกด้วยความคิดเครียดแค้นและสารเสพติดจึงใช้ถุงดำคลุมหัวแล้วรัดคอจนขาดอากาศหายใจภายในรถ
จากนั้นนำร่างแอมไปยังรีสอร์ทหวังแยกชิ้นส่วนให้เล็กลงง่ายต่อการซ่อนเร้นทำลายศพ
แล้วพาร่างอันไร้ชีวิตตระเวนไปตามเส้นทางจนเกือบถึงจังหวัดกาฬสินธุ์
แต่ย้อนกลับมาฝังอำพรางที่บ้านเกิดของเปรี้ยวในอำเภอเขาสวนกวาง
พี่สาวเปรี้ยวเข้าให้ปากคำกับตำรวจโดยให้การจากคำบอกเล่าของน้องสาวที่เปิดปากนาทีสังหาร
การสั่งสอนเท่านั้นไม่หวังฆ่าให้ตาย
เจ้าหน้าที่พยายามสืบจากกล้องวงจรปิดพบว่าวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
สามสาวได้หนีไปทำงานร้านอาหารที่ประเทศพม่าโดยมีผู้จัดการร้านไปรับ
แต่จากนั้นทั้งสามสาวก็หายไปกับลูกค้า
ท้ายที่สุดแก๊งสามสาวติดต่อขอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่พม่าหลังถูกกดดันทุกรูปแบบ
ยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
พร้อมกับไหว้ขอขมาญาติผู้ตาย
ระหว่างไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ขณะยายของน้องแอมบอกว่าเหมือนทั้งสามคนไม่ได้รู้สึกสำนึกผิดจริง
แต่ถึงอย่างไรทางครอบครัวก็อโหสิกรรมให้
ปล่อยให้ตัวบทกฎหมายเป็นเครื่องลงทัณฑ์